ต้องเศร้าไปนะจัดงานให้มันสนุกหน่อย
ยายชอบเรื่องราวที่มันสนุกสนาน
ลูกหลานก็พอคุณยายเสียชีวิตก็เลย
หมอลำมาเล่นตอนแห่ศพก็กองยาวซะเลย

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ว่าวัดบ้านเขื่องคำนะฮะ
ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธรนะฮะ
ก็มีพิธีชาปนกิจศพสุดแปลกไม่เหมือนที่อื่น
เนื่องจากว่ามีการเอากรองยางไปแห่ศพแทน
มันก็คึกคื้นเหมือนเป็นอะไรอะแห่กระถิ่นอะไรกันไปอะ

เป็นศพของนางสมจิตสุดาเดชอายุหกสิบห้าปีครับ
อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่ห้าตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธร
จากบ้านไปที่เมนวัดเขื่องคำ
ราวกับเป็นงานบุญไม่มีความโศกเศร้า
แต่ว่าคนก็ใส่ชุดดำแหละนะฮะ
นายอธิเดชสุดาเดชเป็นน้องชายของผู้ตาย
บอกว่าพี่สาวล้มป่วยจากโรคลิ้นหัวใจรั่วหลายปีแล้ว
ก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบตุลาคมเนี่ย
พี่สาวสั่งเสียไว้ว่าให้จัดงานศพตามประเพณีอีสานนะ
แล้วก็เน้นขอให้จัดแบบรื่มเริงอย่าโศกเศร้าฉันไม่ชอบ
ซึ่งคืนก่อนจะเผาเนี่ยนะฮะ
ญาติเองก็จ้างหมอลำไปเล่นในงานด้วย
แห่ศพก็เลยจ้างกองยาวเนี่ยเครื่องเสียงมาแห่กันไป
พี่สาวเขาเป็นคนชอบสนุกครับรักเสียงกรองยาวรักเสียงเพลง
ได้ยินปุ๊บมักจะนั่งฟังบางครั้งก็ลุกขึ้นเต้น
ลุกขึ้นลำกันไปตามจังหวะของเพลง
งานศพก็เลยส่งเป็นครั้งสุดท้าย
หมอลำทั้งกรองยาวก็มาแบบนี้แหละครับ